เรื่องของเรื่องก็คือวันเกิดของพี่มอสเนี่ยแหละค่ะ
ใจคอเราก็ไม่ดีนะคะหรือว่ายังไงช่วงนี้วงการบันทึกก็อย่างที่ทราบเนี่ยแหละค่ะ

เป็นประโยค